ต่อที่เรื่องนี้ค่ะตำรวจก็กำลัง
ไล่ล่าตัวนะคะวัยรุ่นที่มีการก่อเหตุอุกอาจกันนะคะ
ปะทะกันแล้วก็ทำให้คนอื่นได้รับบาดเจ็บด้วยค่ะ
ตำรวจภูทรจังหวัดตากค่ะก็เป็นการสนที่กำลังร่วมกันนะคะ
กับฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอดทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ สิบ
กว่าห้าสิบนายค่ะคือไปแบบอาวุธครบมือเลย
ปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายสี่จุดนะคะ
เขตเทศบาลนครแม่สอดจังหวัดตาก
พื้นที่ชุมชนอิสลามแม่สอดและชุมชนวัดหลวงค่ะ
ติดตามตัวนายยุบค่ะนายยุบนี่เป็นหัวหน้าแก๊งแม่วัง
แล้วก็เป็นสมาชิกที่ก่อเหตุทำร้ายชาวบ้านมายาวนานนะคะ
ไปนี่ก็คาดว่าน่าจะไหวตัวหลบหนีไปนะครับ
เพราะว่าไม่เจอตัวนะคะผู้นำชุมชนอิสลามแม่สอด
ให้ข้อมูลบอกว่า มันมีปัญหายาเสพติดในพื้นที่นี้
ก็เลยมีแก๊งวัยรุ่นเกิดขึ้นหลายแก๊งแล้วส่วนใหญ่เนี่ย
เป็นคนถือบัตรสีชมพูก็คือบัตรประจำตัวคนไม่มีสัญชาติไทยนะคะ
คนเหล่านี้มักจะก่อเหตุไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ล่าสุดเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาแก๊งแม่วัง
ซึ่งมีสมาชิกทั้งวัยรุ่นไทยและวัยรุ่นต่างด้าวเป็นสิบคน
พร้อมอาวุธนะคะก็ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็รถเก๋ง
ไล่ล่ากลุ่มของในอ่องโซโซชาวเมียนมาในชุมชนวัดหลวง
จนกระทั่งมีการยิงต่อสู้กันแล้วเหตุการณ์นี้ค่ะ
ทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บแปดคน
หนึ่งในนั้นเป็นเด็กหญิงอายุ สิบสาม ปี ถูกยิงได้รับบาดเจ็บค่ะ
จากตรงนี้ชาวบ้านก็เลยหวาดกลัวค่ะกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยนะคะ
อ่องที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าบอกว่าเมื่อสามเดือนก่อน
เขาถูกวัยรุ่นแก๊งแม่วังรุมทำร้ายที่ตลาดสดแม่สอด

เดือนต่อมาแก๊งนี้บุกมาเอามิดดาบฟันจนบาดเจ็บสาหัสต้องรักษาตัวอีก
และล่าสุดเมื่อคืนวันเสาร์นายยุบหัวหน้าแก๊งแม่วังเนี่ยแหละค่ะ
ก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มากับพวกบุกมาที่บ้านพักจะทำร้ายเขา
เขากับเพื่อนก็เลยพากันหนีตายเพราะว่ามันมีการยิงปืนใส่ด้วย
จนเกิดการชุลมุนขึ้นเขาตอบโต้ไม่ได้
ก็ใช้ไม้ไล่ตีก็เจ็บกันไปทั้งสองฝ่าย
ส่วนสาเหตุที่ทำไมถูกตามฆ่าก็เพราะว่า
ตำรวจสพแม่สอดอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
ขอสารออกหมายจับผู้ก่อเหตุ
ซึ่งคาดว่ายังหลบหนีอยู่ในพื้นที่ชายแดนแม่สอด
แต่ก็ต้องทำด้วยความระมัดระวัง
เพราะว่าอย่างที่ทราบกันว่าแก๊งนี้มีอาวุธปืนติดตัว
ชนวนเหตุนั้นอาจจะมาจากวัยรุ่นทั้งสอง
มีปัญหากันมายาวนานแล้วก็มีการทำร้ายร่างกายกันไปมาค่ะ
นี่แหละค่ะก็คนอื่นที่อยู่ในชุมชนก็ได้รับความเดือดร้อนด้วยนะคะ